เป็นคืนที่สองแล้วนะคะสำหรับการสวดพระอภิษฐรรมศพคุณปอทฤษฎี
ก็ยังมีคนบันเทิงเดินทางมาร่วมไว้อาลัยกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
งานสวดอภิษฐรรมศพพระเอกชื่อดังปอทฤษฎีเมื่อคืนที่ผ่านมา
ที่สาราธรรมานุภาพสองวัดกลางพระอารามหลวง
ยังคงมีคนรักปอนะคะเดินทางมาร่วมพิธีอย่างเนืองแน่น

ทำให้บางส่วนถึงกับต้องยืนฟังสวดอภิษฐรรม
เช่นเดียวกันกับคนบันเทิงนะคะที่เดินทางมาร่วมไว้อาลัย
พระเอกนิสัยดีไม่ว่าจะเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่
อย่างชมชายฉัดวิไลอรสาพรมประธาน
วิยดาอุมาริน ยุวดีไทยหิรัน
ธาริกาธิดาทิศผู้จัดละคร
จอยวิลานีอาเล็กธิรเดช
รวมถึงพิธีกรชื่อดังนาเน็กเกรดเสพสวัสดิ์ด้วยเป็นต้นนะคะ

ถึงความดีที่เสมอต้นเสมอปลาย

เป็นต้นแบบของคนดีที่มีแต่คนรักค่ะ
ข้างจะได้อยู่กับพี่ปอบ่อยๆก็
อย่างที่ทุกคนรู้ว่าพี่ป๊อปเป็นคนมากแค่ไหนแล้วก็

น้องชายของคุณปอทฤษฎี

กล่าวขอบคุณทุกคนที่เดินทางมาร่วมไว้อาลัยพี่ชาย
พร้อมกับเผยกับผู้สื่อข่าวว่าในวันเกิดของปอ ซึ่งจะตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม
ครอบครัวก็ยังไม่ได้หารือกันว่าจะทำอะไรเป็นพิเศษหรือไม่
แต่ยืนยันหนักแน่นในวันที่ไม่มีพี่ปอแล้ว เขาพร้อมที่จะทำหน้าที่ดูแล
ทั้งคุณโบแวนด้าและน้องมะลิหลานสาวอย่างดีที่สุด
กรุณาอย่าแชร์ภาพที่ไม่สวยงามของพี่ชาย เพราะสิ่งนี้สร้างความ
สะเทือนใจให้กับครอบครัวอย่างมากล่ะครับ
ภาพที่ที่ติดพี่ปอไปอะครับ เพราะว่ามันก็ เราเห็นมันก็สะเทือนสะเทือนใจครอบครัวเราครับ พี่โบเห็นเขาก็ร้องไห้ตลอดนะครับ เพราะเขาก็ ก็ก็ ห่วงพี่ปอครับ ไม่ใช่ภาพที่สวยงามเท่าไหร่ครับ
ว่าที่พี่ปอจะห่วงคือพี่ปอเขาก็จะห่วงครอบครัวแหละครับ
ห่วงพี่พี่โบมะลิแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่ครับ
พี่โบกับมะลิก็คือครอบครัวสหวงครับเราก็ต้องดูแลกันต่อ

บอกพี่โบว่าไม่ไม่ต้องห่วงอะไรครับไม่ต้องกลัวเพราะยังไงเราก็ครอบครัวเดียวกัน

ว่าจะทำความดีรวมถึงจะรักคุณปอทฤษฎีตลอดไป